อีกหนึ่งเรื่องใครที่ชอบทานยาลดความอ้วน

เข้าไปตรวจสอบโรงงานผลิตยาลดความอ้วน

ผลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยเพศรัชกรหญิงสุพัทราบุญเสริม
ภูมิในการสำนักด่านอาหารและยาครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบยา
เขาไปพบสารไซบลูทามีนครับในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สิบ ยี่ห้อด้วยกัน
จากการไปตรวจค้นโรงงานพบผลิตภัณฑ์เป้าหมายที่มีส่วนผสมของสารไซบลูทรามีน หก ยี่ห้อ
ซึ่งออยเนี่ยเคยตรวจสอบไปพบสารต้องห้ามและมีคำสั่งอายัดไว้แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมาครับ
ในแต่ละผลิตภัณฑ์ตามที่อย.ตรวจสอบแล้วว่ามีสารไซบูตามีนอยู่ในส่วนผสมของอาหารเสริม
ซึ่งอาหารเสริมนั้นห้ามใส่ยาแผนปัจจุบัน และไซบูตามีนเป็นยาแผนปัจจุบัน และเป็นยาแผน
ที่ห้ามนำเข้าในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับ และห้ามผสมในอาหารใดๆทุกชนิด
ถ้าไปผสมในอาหารเสริมใดหรือว่ายาใดผู้ที่ผสมนั้นจะมีความผิด
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีครับเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาหาร
ก็มีการเคลื่อนย้ายแต่ขอเรียนครับเคลื่อนย้ายยังไงก็ตามไม่เกินความสามารถตำรวจที่จะสืบสวน
ไปพบสินค้าซึ่งบอกว่าเป็นอาหารเสริมเป็นยาลดความอ้วนเนี่ย
ไปเอามาสิบชนิดด้วยกัน

สถานที่หรือว่าการเลขที่
เลขออยต่างมันคล้ายกันคล้ายกันไปหมดเลย
คือมันน่าสงสัยสิบยี่ห้อนี้

ใช่ครับแล้วก็ไปเจอที่โรงงานเดียวกันนะฮะ
จากนี้ยังพบว่ามีผลิตภัณฑ์กลุ่มยาลักษณะคล้ายกับ

ส่วนผสมว่าเป็นสารต้องห้ามหรือไม่
เนื่องจากว่าการตรวจค้นเพราะว่าที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ยังพบสารไซบูทรามีนที่ผสมไว้ สี่สิบห้า ถุงใหญ่ด้วยกัน
แล้วก็เตรียมนำไปบรรจุใส่ยาต่างด้วยนะครับ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติอาหาร

ด้านเพศรัชกรหญิงสุพัทราบอกว่า
อยจะมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ในโรงงาน
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนยกเลิกเลขสารบบพักใช้ใบอนุญาต
งดการผลิตซึ่งจะทราบผลในเจ็ดวันครับ
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ออยทั่วประเทศเรียกคืนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในตลาด
แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าได้มีการผลิตภัณฑ์ต้องห้ามผลิตมาแล้ว สาม ปี
ก็มีคนกินไปแล้วล่ะสามปีแล้ว
ไปฟังเสียงของเพศรัชกรหญิงกันหน่อยนะครับ
คำสั่งทางปกครองที่เกี่ยวข้องกับโรงงานผลิตเสริมอาหารที่ทำผิดกฎหมาย

ก็คือยกเลิกเลขสาระบบอาหาร

ทีนี้เนี่ยทั้งสี่ข้อนี้นะคะจะดำเนินการลักษณะไหน
ต้องไปดูโทษตามกฎหมายของแต่ละเรื่อง
อย่างกรณีของยกเลิกเลขสาระบบ
เราก็จะไปดูเงื่อนไขว่าจะยกเลิกเลขสาระบบได้ด้วยเงื่อนไขใด
พักใช้ใบอนุญาตด้วยเงื่อนไขใดบ้าง
ถ้าเกิดผิดตามเงื่อนไขก็จะดำเนินการทันทีค่ะ
สำหรับการตรวจสอบตรวจค้นในครั้งนี้ครับ
ผู้ดูแลโรงงานก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ว่าได้ซื้อสารไซบูทรามีมาจากแหล่งใดครับ
จากนี้ก็ยังพบว่าบริษัทแห่งนี้มีโรงงานในลักษณะเดียวกัน
อีกไม่น้อยกว่าหนึ่งแห่งนะคุณผู้ชมก็ต้องมากกว่าอยู่แล้ว

สำหรับโรงงานนี้ตอนที่เขาเข้าไปตรวจค้น
เขาบอกว่ามีแต่เครื่องจักรนะไม่มีคนงานเลย
แต่ว่ามีคนที่เป็นลักษณะคล้ายกับผู้จัดการออกมาพูดเหมือนกัน

เพราะว่าเขาเป็นคนคิดสูตรยาขึ้นมานี่เอง
เขาไม่ได้เอาไซบูทามีนมาใส่ในส่วนผสม๑๐ยี่ห้อนี้

เขาก็ปฏิเสธไว้ก่อน ใช่ครับ
จากพบผลิตภัณฑ์ที่มีไซบูทรามีนแล้ว
ยังพบที่มีผลิตภัณฑ์ที่มีการพิมพ์ฉลากไม่ถูกต้องด้วย
แต่ก็ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบของออย.

บอกว่าบำรุงข้อเข่าแข็งแรงในหนึ่งเดือน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสรรพคุณของยาก็มีโทษปรับ สามหมื่น บาท
คุณผู้ชมถ้าไปสั่งซื้อยาอะไรมาทานก็ต้องระวัง
ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยแล้วกันนะครับ ใช่ค่ะ